ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันเลย ครับ ก็ ได้เห็นแล้วใช่ไหม
จริงแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ครับรู้รู้อยู่ตลอด
เรารับทราบมาในตอนนั้นเรารู้สึกไหมว่าเขาแบบว่าเออทุกข์ใจขนาดไหนหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย ผมว่า
ที่พูดค่อนข้างยาก ยากมากแล้วก็
พูดแล้วก็ไม่มีผลดีกับฝ่ายไหนเลย
แต่สุดท้ายแล้วอะผมยืนอยู่บนพื้นฐานว่าไม่เป็นไร
ไม่ว่าจะทำอะไรที่ดีหรือไม่ดีไม่ว่าผมจะได้รับอะไรมา
แต่สุดท้ายแล้วผมยังกล้ารักพวกเขาอยู่ดี

ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาไม่มีประโยชน์ครับ

แล้วก็ เราห้ามประเด็นดราม่าอะไรต่างให้เกิดขึ้นไม่ได้เลย
สุดท้ายแล้วดราม่ามันมันมันคู่กับบ้านเราอยู่แล้วครับ
หมายถึงว่าบางครั้งเราอยู่เฉยๆมันก็ยังยังมีได้
เพราะฉะนั้นผมว่าเราอาจจะต้องจูนความคิดใหม่ว่า

แต่ว่าก็พยายามทำตัวของเราให้ให้อย่าให้แฟนๆเราผิดหวังมากกว่า

ได้คุยกับบีไหมได้คุยกับเขาตรงๆไหมต่อในสิ่งที่เขาไม่สบายใจหรือสิ่งที่เขาแบบรู้สึกมาอะไรอย่างเงี้ย
ซิทีฟมากอะเพราะว่า

นาดแบบ ตรงขนาดนั้น
ยะเวลาที่ผ่านมาเขาโดนมาตลอด คือคือ
ครับพี่บางครั้งอะ เขาโดนสิ่งที่เขาโดนมันโดนอยู่ในสื่อก็จริง
แต่การปกป้องผมไม่ได้ผมไม่ได้จำเป็นจะต้องออกมาปกป้องผ่านสื่อ
ซึ่งผมเลยรู้สึกว่าอย่างสัมภาษณ์วันเนี้ยผมก็ไม่ต้องการจะโจมตีใครต่อเหมือนกัน
เพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว ผมรักคนของผม ผมรักคนรอบตัวผม
ถึงแม้กระทั่งวันนี้จะมีทั้งคนโอเคและไม่โอเคแต่สุดท้าย เราอยู่ด้วยกันนะครับมัน
มันมันน่าจะต้องเขาเรียกว่าสมานฉันท์
ผมผมนึกออกแล้วจริงๆมันมีคำพูดที่เขาเคยเคยฝากผม
เขาบอกว่า เออ เฮ้ยเขาอะไม่ได้อยู่วงการนี้

แบบไม่ว่าจะแบบในข่าวหรือในอะไร
เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนมีอาชีพของตัวเองครับพี่

แต่บางครั้งอะพอผมรับสารสิ่งนี้มา

ถ้าผมเป็นกำลังให้ได้สักนิด
ในการไม่พูดถึงเขาอะไรเงี้ย

คือเรามองว่าวิธีนี้คือเป็นวิธีปกป้องของเรา
ในแบบของเรา ไม่

แต่ว่า รู้สึกว่านี่คือวิธีที่

ตัวเขาเขาเออ ตอนนี้เขาดีขึ้นยังเขาโอเคขึ้นยัง

แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนั้นมันผ่านมาแล้ว

ทุกอย่างกำลังกลับมาเป็นอยู่ในสภาวะปกติ
คือคือ คือเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะถ้า

คือผมไม่รู้ว่าเกิดได้ยังไง
แต่ว่ารู้กันอีกทีคือเอ้าเกิดไปแล้ว
แล้วมันเกิดในแบบที่ เราหาต้นต่อกันไม่ได้ครับว่า

เพราะฉะนั้นอะมานั่งคุยกันใหม่
เราอยู่กับทุกคนอย่างนี้ด้วยกันมานานแล้ว

เพราะฉะนั้น อยู่กลางๆไว้

แล้วผมก็พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่
แล้วก็ พยายามไม่ทำให้ใครผิดหวังมากกว่า
ตอบคิดว่าเพราะความดังความฮอตของเราหรือเปล่า
มันทำให้ คนรอบข้างเราโดน ผล กระทบอะไรเงี้ย หลายอย่างมันดูหลายอย่างมันดูเอ่ออาจจะดู
ลำบากขึ้นไหมสำหรับต่ออะไรเงี้ย

วันนี้ อะไรก็ตาม

มากกว่าที่จะพูดในมุมที่เราไปพาดพิงรอบนอกอะ คือถ้าพูด
ถ้าถ้าพูดถึงในมุมของตัวผมเองอะ

เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเรา เพราะฉะนั้นผมอะรู้สึกว่าผมไม่ได้มีปัญหากับใคร แล้วก็

แต่ว่าสิ่งส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นอะมันมันมีแต่ความเข้าใจผิดกัน
แต่หลังจากที่ลองใช้สตินิดหนึ่ง
ไม่ยากเลยครับ ก็วางตัวแบบนี้แหละครับ
รู้สึกว่าผมไม่เห็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยในเมื่อ ทุกอย่างมันมีคำตอบในตัวมันอยู่แล้วอะ
จริงๆแล้วผมไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ มัน
มันเหมือนกับว่าเวลาเวลาคนเราทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนเราอารมณ์ร้อนมั้ง
ก็นิ่งไหม ดีสุดไม่ต้องเถียงกันเพิ่มด้วยไม่บานปลาย
แต่ดูเหมือนเราก็เครียดกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะ อะไร

เราก็เครียดหรือว่ากับเรื่องนี้พอสมควรใช่ไหมคะ ผม concern
เพราะว่า ทุกวันนี้ครอบครัวของบ้านแฟนคลับผมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็ พยายามจูนแต่แบบผมไม่ได้ออกมานั่งทำต่อหน้าให้ใครรู้ว่าเรากำลังพยายามทำอะไรอยู่เนี่ย

มันเหมือนกับเวลาเวลาเราเราเป็นเด็กคนนึงบางครั้งเรา เราไม่เคยได้รับสิ่งที่เราได้ในวงการนี้อะไรเงี้ย
มันจะมีช่วงที่เราแบบเหมือนมีความ
เฮโลตามเพื่อนอะไรหลาย ๆ ครั้งมากกว่า
นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันอาจจะอยู่ในมุมคำว่าหลง
แต่ว่าโชคดีที่ผู้ใหญ่ฝั่งผมค่อนข้างดูแลเราดี
คือส่วนใหญ่เวลาเขาเห็นอะไรที่ไม่ดีเขาจะเตือน
เหมือนที่เราคุยกันก่อนสัมภาษณ์เนี้ยก็มีผู้ใหญ่มาเตือน
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราเข้าใจผิด เราก็อาจจะต้องปรับความเข้าใจกัน

ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาทำงาน
แต่ที่บอกได้คือ เอ้ยพี่ผมไม่ได้เปลี่ยนไป
แล้วก็ผมยังพร้อมจะเป็นน้องที่น่ารักของพี่ๆทุกคนอยู่ครับ